การทำสิ่งที่ดีงามนั้นไม่ใช่ของที่พ้นสมัยหรือที่น่ากระดากอาย
หากเป็นของที่ทุกคนทำได้ไม่ยากและให้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า
มีแต่ค่านิยมในความดีเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงไป
พระราชดำรัสพระราชทานเพื่อเชิญไปอ่านในพิธีเปิดการประชุมยุวพุทธิกสมาคมทั่วประเทศ
ครั้งที่ สิบสาม ที่วิทยาลัยครูนครปฐม จังหวัดนครปฐม วันศุกร์ที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยสิบหก